สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีมาตรวจสอบสภาพอากาศกันในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้สภาพอากาศต้องน่าจับตาแล้วก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
เพราะว่านอกจากในเอเชียแล้วหลายจุดทั่วทุกมุมโลกต้องเผชิญกับฝนที่ตกอย่างหนัก
ทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติอื่นตามมา
อย่างที่รัฐแมรี่แลนด์สหรัฐอเมริกา

มีฝนตกลงมาอย่างหนักจนทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะครับ
จากเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตสองคน
รวมไปถึงสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชน
แล้วก็รถยนต์หลายคันเลยทีเดียว
โดยวันนี้มีภาพนี้มาให้กับทุกท่านได้ชมกัน
เป็นคลิปวิดีโอที่ถ่ายได้ในรัฐเมริแลนด์
โดยนายโซเมิร์สซึ่งเป็นประชาชน
ที่อยู่อาศัยในย่านที่ราบลุ่มแอลลิคอตซิตี้รัฐเมริแลนด์นะครับ
ถ่ายภาพรถยนต์ของตนเองกำลังถูกกระแสน้ำเชี่ยวกราก

พร้อมกับรถยนต์ที่จอดอยู่อีกหลายสิบคัน
จนทำให้รถกระแทกกันจนได้รับความเสียหาย
โดยพื้นที่ดังกล่าวต้องเผชิญกับฝนตกหนัก
ตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิ
ตามเวลาท้องถิ่นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
มีปริมาณน้ำฝนสะสมสูงถึง หกจุดห้า นิ้ว

สร้างความเสียหายให้กับอาคารบ้านเรือนรถยนต์จำนวนมาก
โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ถึงสองคน
ทราบชื่อภายหลังก็คือนางเจสสิก้าวัสสุลาวัย สามสิบห้า ปี
และนายโจเซฟเบลวินวัย สามสิบแปด ปี
เสียชีวิตเนื่องจากติดอยู่ในรถที่ถูกน้ำท่วม
ส่วนอีกภาพหนึ่งเป็นภาพความเสียหายหลังจากน้ำลดลง
โดยจะเห็นภาพถนนซุดบ้านเรือนพังเสียหายกว่า สามสิบ หลังคาเรือน
รวมทั้งรถยนต์อีกประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคันที่ถูกกระแสน้ำพัดกระแทก
ชนเข้ากับสิ่งของต่างพังยับเยินเลยทีเดียว
นายซารีโฮแกนนะครับซึ่งเป็นผู้ว่าการรัฐแมรี่แลนด
ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายและสอบถามปัญหาจากประชาชนด้วยตนเอง
โดยคาดการณ์ว่าจะต้องฟื้นฟูพื้นที่แห่งนี้

รวมถึงใช้งบประมาณหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ
เพื่อที่จะฟื้นฟูให้กลับเข้าสู่ภาวะปกติโดยเร็วที่สุด
นี่คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ฝากฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับ
ในขณะที่ฝั่งเอเชียเองบ้านเรา
หนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่ต้องจับตาอย่างต่อเนื่อง
ก็คือพายุที่มีชื่อว่านิดานะครับล่าสุดตอนนี้
ขึ้นฝั่งถล่มเกาะฮ่องกงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แต่ยังคงมีกำลังรุนแรงอย่างต่อเนื่อง

พายุลูกนี้ยังมีความระลมสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ลมกระโชกแรง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หลังจากขึ้นฝั่งแล้วมีทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันตก

การว่าในช่วงหัวค่ำของวันพรุ่งนี้
พายุลูกนี้จะอ่อนกำลังแล้วก็สลายตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง
บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนหรือว่าเหนือประเทศเวียดนามนะครับ
หลังจากที่สลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแล้ว
ก็จะยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นต้องเจอฝนตกชุกต่อไปประมาณ สามถึงสี่ วัน
นั่นก็หมายความว่าใครที่จะยังคงเดินทางไปบริเวณดังกล่าวอยู่

แต่ก็จะมีบทบาทในการดูดเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ที่ตอนนี้ยังคงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยอยู่
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ
ส่งผลแน่นอนต่อสถานการณ์ฝนสถานการณ์คลื่น

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ครับ
ใครที่จะเดินทางท่องเที่ยวประชาชนชาวบ้านตอนนี้ที่จะออกเดินเรือ
ต้องระวังหน่อยเพราะว่าคลื่นตอนนี้สูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เพื่อเห็นภาพชัดเจนครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟิกต่อไป

เป็นพื้นที่ที่คาดการณ์ว่าจะมีคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
สังเกตว่าในบริเวณฝั่งอันดามันฝั่งอ่าวไทย
ฝั่งอันดามันอันดามันนั้นคาดการณ์ว่าจะรุนแรงแบบนี้ตลอดทั้งวันนะครับ
ส่วนในฝั่งอ่าวไทยก็จะรุนแรงเน้นในช่วงบ่ายแก่ไปจนถึงช่วงค่ำ
ดังนั้นชาวเรือที่จะออกเดินเรือต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กควรที่จะงดออกจากฝั่งโดยเฉพาะบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
คลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ
ในขณะที่สถานการณ์ฝนวันนี้จะเริ่มเพิ่มมากขึ้น
โดยจะเริ่มตั้งแต่ในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยก่อนนะครับ
จากนั้นช่วงบ่ายเย็นก็จะเริ่มตกในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ภาคตะวันออกตอนบนภาคอีสานตอนล่าง

เน้นในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลาง

ในบริเวณดังกล่าวมีการคาดการณ์ว่า
อาจจะมีฝนตกชุกต่อเนื่องตลอดทั้งวัน
อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ

ทำให้อุณหภูมิในหลายพื้นที่ลดลงนะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางเมื่อวานนี้ไต่ระดับไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
วันนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่สามสิบหก องศาเซลเซียต
แต่ว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนยังคงร้อนและอุอยู่นะครับ
การว่าวันนี้สูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียต
อาจจะต้องระวังเรื่องของแสงแดดที่แรงในช่วงกลางวันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
สูงสุดวันนี้คาดการณ์ว่าจะอยู่เพียงแค่ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียสเท่านั้น
นี่คือภาพรวมทั้งสถานการณ์ฝนสถานการณ์อุณหภูมิทั่วไทยนะครับ
มาดูที่พื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันบ้าง
เมื่อวานนี้ฝนตกค่อนข้างน้อยนะครับ
แต่ว่าวันนี้โอกาสการเกิดฝนเพิ่มมากขึ้น
โดยจากการตรวจสอบวันนี้สถานการณ์ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
อยู่ที่ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่นะครับ
ส่วนช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนในวันนี้ดูดีนะครับ
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
เพราะว่าช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนถึงช่วงหัวค่ำ
ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางออกจากที่ทำงาน
ฟ้าดูฝนก่อนแล้วก็วางแผนการใช้ชีวิตด้วย
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่ยังคงต้องติดตามต่อไปนะครับ
แล้วก็ขอเชิญชวนทุกท่านส่งข้อความรายงานสภาพอากาศมาได้
ในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐทีวี
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ